มากันที่เจ้าพ่อรายการท่องเที่ยวอย่างพี่จ๊อปนิธิกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นตัวพ่อเป็นพิธีกรในรายการท่องเที่ยวนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยพี่จ๊อปเนี่ยผมยาวผมสวยกว่าดิฉันอีกนะคะคุณเป็นพระเอกละครด้วยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวขออาสาแต่งตัวด้วยผลิตภัณฑ์พื้นบ้านตามจังหวัดต่าง
มาร่วมงานเสวนาคนท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ
แถมยังให้ข้อคิดนักท่องเที่ยวให้ศึกษาหาข้อมูลก่อนจะไป
เพื่อหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ
คือจริงทุกที่ทุกที่ทุกเวลามันมีความอันตรายเสมอมันมีความสุ่มเสี่ยงเสมอ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่
เช่นสมมุติว่าตอนนี้ฝนกำลังตกหนัก
เราก็ไปเหยียบไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่มันใต้ภูเขาหัวโล้น
มันก็มีโอกาสที่จะโครนถล่มได้
หรือแม้กระทั่งว่ามรสุมกำลังมาก็อย่าเพิ่งออกทะเลช่วงนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้
เวลาผ่านไปแป๊บเดียวตอนนี้ลูกสองคนเขาโตแล้วนะคุณดู
น้องเคนโดเนี่ยหล่อเหลาเลยวัยสิบสามขวบ
ลูกสาวคนรองเนี่ยน้องเคด้าอายุเจ็ดขวบนะคะ

ไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยคุณพ่อจะดันเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเปล่านะคะ
มีพูดคุยจริงพี่ปิ๊กก็ชวนไปคุยหลายรอบแล้ว
ชวนเขาไปคุยเขาก็เลยบอกว่าจะไม่บังคับ
เอาเป็นว่าตัวเขาเขาคิดยังไง
เขาอยากทำไหมถ้าเขาอยากทำก็โอเค
แต่ถ้าถามว่าเลือกได้ก็คงขอให้ประมาณสักพ้นสิบห้าไปก่อน
ตัวโตน่าจะเป็นแนวนี้แต่ตัวเล็กตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าชอบแน่นอน
เข้าวงการ คือ คนเล็ก บันเทิงเหรอ
เขาจะเป็นเขาจะโตเขาจะสูงไง
เล็กเขาจะแบบเพิ่งหกเจ็ดขวบแต่เธอจะกล้าแสดงออกมาก
เธอจะกล้านู่นนี่นั่นเธอก็จะชอบแน่อะไรอย่างนี้
โอ้โหเส้นทางในวงการบันเทิงรอน้องอยู่แล้วนะคะ
เฉพาะลูกชายคนโตฉายแววหล่อมาแต่ไกลเลยอะ